นำพนักงานร่วมประดิษฐ์ดอกไม้จันแก้วนพก้าวนะครับ
เพื่อที่จะใช้ในงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
และเตรียมเปิดสอนให้กับประชาชนทั่วไป
ได้เรียนรู้ในการทำด้วยนะครับติดตามได้
รายงาน นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หรือทททพร้อมพนักงานและลูกจ้างปฏิบัติงาน

ร่วมประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์แก้วนพเก้า

สอนวิธีการทำดอกไม้จันทร์ครั้งนี้นะครับ

ซึ่งทราบดีว่ามีความต้องการจำนวนมากนะครับ

ในการที่จะใช้ในรัฐพิธีในช่วงเดือนตุลาคมต่อไปครับ
การประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์แก้วนพเก้า
แม้จะปราณีตและมีความยาก

พ่อหลวงของเราเป็นวันสำคัญครั้งสุดท้ายแสดงความ รำลึกถึงความอาลัยความรักที่มีต่อท่านนะคะ นับเป็นกิจกรรมที่ชาวททท.และประชาชนทั่วไป

ราชกุศลให้แก่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน